บรรยากาศในการซ้อมของทีมชุดซีเกมนะครับ
เมื่อวานตรงกับวันคล้ายวันเกิดของทางธนาศิษย์ศรีผลานะครับ
ไปดูบรรยากาศการอวยพรวันเกิดของแคมป์ทีมชาติชุดสี่เกมหน่อยครับ
ร้องเพลงนั่งลง อืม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
สมทบรวมถึงชัยวัฒน์บูราณที่ผ่านความฟิตกลับมาลงซ้อมเต็มที่กับทีมได้ เจรสมภาวดีแล้วก็สุริยาสิงห์มุ้ยนะครับ
ยังคงต้องแยกซ้อมต่อไปเนื่องจากว่ายังไม่หายจากการบาดเจ็บวันนี้ครับสี่โมงครึ่งทีมไทยชุดซีเกม
อุ่นเครื่องหนึ่งเกมแบบปิดนะครับไม่เปิดให้กับสื่อมวลชนและแฟนบอลเข้าชมพบกับอีสเทิร์นทีมจากหลีฮ่องกงที่สนามบุรจินดา
ซึ่งโค้ชโย่งครับวรวุฒิศรีมะครับเปิดเผยว่าจะมีการสลับผู้เล่นทั้ง ยี่สิบหก คนในการลงสนามเพื่อเช็คความสามารถในขั้นสุดท้าย
ก่อนตัดตัวให้เหลือ ยี่สิบ คนในวันพรุ่งนี้นะครับ สิบเอ็ด สิงหาคมครับแล้วก็เดินทางไปมาเลเซียวันที่ สิบสอง สิงหาคมก่อนลงเตะเกมแรก สิบห้า สิงหาคมพบกับอินโดนีเซียนะครับเวลาบ่ายสามตามเวลาประเทศไทยครับ
ฟุตซอลไทยกันบ้างครับทั้งหญิงและก็ชายนำโดยบิ๊กป๋อมคุณอดิศักดิ์เบญจศิริวัลครับประธานพัฒนาฟุตซอลแห่งชาติแล้วก็ปูปิสนะครับหัวหน้าผู้สอนชาวสเปนเดินทางไปยังวัดไตรมิตรวิทยารามวรวิหารเพื่อ ไหว้ขอพรนะครับ จากพระพรหมมังคลาจารย์หรือว่าเจ้าคุณธงชัยผู้ช่วยเจ้าอาวาสวัดไตรมิตรเพื่อขอให้ประสบความสำเร็จคว้าเหรียญทองในการแข่งขันซีเกมครั้งนี้ครับ ส่วนทีมยกน้ำหนัก ของชายชุดซีเกมนะครับก็เก็บตัวฝึกซ้อมที่เชียง
ฮอสเซนผู้สอนชาวอีรานก็เปิดเผยว่าศักยภาพของทีมจอมพลังหนุ่มไทยมีความพร้อมทั้งร่างกายจิตใจเต็มที่แล้ว
ว่าจะสามารถคว้าเหรียญทองมาฝากคนไทยได้ความหวังของยกหนักชายนะครับก็อยู่ที่ดาวรุ่งนะครับ
กิโลกรัมขณะที่คู่แข่งในซีเกมที่มาเลเซียนะครับ
ครั้งนี้ก็จะประมาทไม่ได้ก็คืออินโดนีเซียนะครับ
จตุภูมิก็อยู่ในหนึ่งในสี่นะครับไม่ได้เหรียญทองแดงของโอลิมปิก
แต่ว่าอยู่ในโผล่ที่แข่งขันกันขับเคี่ยวสนุกในสองสมัยหลังสุดของโอลิมปิกนะครับ
ซึ่งการไปครั้งนี้สมาคมยกน้ำหนักไทยหวังหนึ่งเหรียญทองเท่านั้น
ซึ่งเจ้าภาพจัดแข่งห้ารุ่นนะครับก็คือห้าสิบหก หกสิบสอง หกสิบเก้า เจ็ดสิบเจ็ด
แล้วก็แปดสิบเจ็ดกิโลกรัมไม่มีการจัดในประเภทหญิงนะครับ
ก็ไปลุ้นในมหาวิทยาลัยโลกนะครับซึ่งไทยก็ส่งโสภิตาธนสารแล้วก็สุกัญญาศรีสุราชนะครับ
ซึ่งเป็นดีกรีเหรียญทองโอลิมปิกไปแข่งขันในมอลโลกนะครับผู้หญิงเนี่ยเขาตัดการแข่งขันครับ